คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะ
ช่วยกันดูหน่อยนะคะเพราะว่าพี่สาวของผู้ชายวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปภาพ
เขามาร้องขอความเป็นธรรมเขาบอกว่าถูกตำรวจสายตรวจนะคะ
หลายนายเลยนะคะขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถจักรยานยนต์ของน้องชายเขา
รถของน้องชายเขาล้มแล้วเหมือนกับลากตัวเข้าไปไปที่ทางเท้า
และเนี่ยค่ะจังหวะแบบนี้ เขาไม่แน่ใจว่าถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายหรือไม่
คุณผู้ชมช่วยดูค่ะนี่นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
น้องชายของเขาเนี่ยที่อยู่ในคลิปนี้ ตามลูกศรสีเหลืองที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ก็ถูกนำตัวขึ้นรถของเจ้าหน้าที่แล้วก็พาไปโรงพักอืมนี่ค่ะ
นี่นะคะตามภาพนี้เลยเห็นไหมคะรถล้มแล้วเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไป ที่ทางเท้า
แล้วเจ้าหน้าที่หลายนายเลยก็กรูเข้าไป นี่นะคะ เจ้าหน้าที่เป็นตำรวจสายตรวจนะคะ
ตามข้อมูลของพี่สาวของผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสิบนายเลย
แล้วก็จับตัวน้องชายเขาขึ้นรถกระบะของตำรวจสอนอสายไหมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก เมษายน สี่ทุ่มครึ่ง ปากซอยสายไหม ยี่สิบเจ็ด เขตสายไหม
นี่นะคะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาร้องขอความเป็นธรรมมา
เขาบอกถูกเจ้าหน้าที่กดศีรษะน้องเขาลงไปแล้วก็ไม่รู้ว่าถูกทำร้ายหรือเปล่า
แต่ตามภาพมันเหมือนกับถูกทำร้าย คุณแม่ของผู้เสียหายบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ลูกชายไปส่งเพื่อนในซอยวัดเกาะเขตสายไหม
ขากลับระหว่างทางมีรถตำรวจจอดอยู่ข้างทางเหมือนกับกำลังจับกลุ่ม
กลุ่มเด็กแว้นนะคะ แล้วก็สังเกตเห็นด้านหลัง
หลังจากนั้นเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะทำไมตำรวจขี่รถตามมา
อันนี้แม่ของผู้เสียหายบอกนะว่าผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ผู้เสียหายเองเขาก็เลยขี่หนีเพราะเขาก็ตกใจกลัวว่าจะโดนจับไปด้วย
เขาตกใจเพราะว่าเขาไม่มีใบขับขี่พอตำรวจไล่ตามมาถึงจุดเนี้ยค่ะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะตัวคุณแม่บอกว่าลูกชายแม่เหมือนกับถูกถีบรถจักรยานยนต์จนรถล้ม
แล้วเหมือนกับว่าลูกชายแม่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บแล้วก็ลากตัวขึ้นรถกระบะของตำรวจคันนี้นะคะ
ตำรวจนำตัวลูกชายแม่ไปสอนอสายไหม แล้วลูกก็โทรไปหาโทรไปบอกแม่ว่ามาหาหน่อยที่โรงพัก
แม่บอกว่าพอไปถึงเนี่ยค่ะ ลูกชายแม่ถูกล็อกโซ่ที่ข้อเท้า
ถูกใส่กุญแจมือแม่บอกแม่ตกใจมาก
สภาพคือเหมือนเป็นนักโทษไปแล้วอะแล้วลูกแม่คือตัวสั่นเลยนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาสี่ข้อหา พยายามฆ่า หลบหนีการจับกลุ่ม
ไม่มีใบขับขี่และมีสารเสพติดในร่างกาย
แม่บอกว่าตกใจมากไม่รู้จะช่วยลูกชายยังไง
เพราะถ้าไม่ช่วยลูกชายต้องส่งงานอาจารย์ในวันถัดไปแล้วจะทำยังไงดี
แม่บอกว่าแล้วทำไมต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่าทำไมต้องแจ้งข้อหานักขนาดนี้
สุดท้ายแม่บอกว่าตำรวจเรียกเงินค่าปรับสองหมื่นบาทค่ะ ครับ
แต่ด้วยความที่ไม่มีเงินเลยขอต่อรอง
สุดท้ายทางร้อยเวรลดให้เหลือหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แม่บอกว่าแม่มีเงินติดตัวสองพันเองก็โทรศัพท์ไปขอยืมเงินจากคนรู้จัก
หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเอามารวมกับเงินสดที่ติดตัวแม่อยู่ สองพัน
มันครบหมื่นห้าค่ะตำรวจก็ให้แม่จ่ายค่าปรับนะคะ
ด้วยวิธีการโอนเงินเข้าบัญชีผ่านธนาคารธนาคารหนึ่ง
ชื่อเจ้าของบัญชีเป็นชื่อผู้หญิงค่ะ ชื่อใครก็ไม่รู้ ครับ
แม่ก็โอนเงินไป หนึ่งหมื่นสามพัน บาทที่ยืมมาเข้าบัญชีนั้น
แล้วจ่ายเงินสดไปอีก สองพัน บาทรวมแล้วก็ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ประเด็นคือแม่บอกว่าไหนบอกว่าเป็นค่าปรับ
ถ้าเป็นค่าปรับอย่างถูกต้องมันต้องมีหลักฐานการจ่ายเงินค่าปรับจากตำรวจ
ครับ ไม่เห็นมีหลักฐานอะไรเลย แม่ก็เลยมีแค่หลักฐานหลักฐานนี้ค่ะ
คือสลิปการโอนเงินนี่นะคะ แม่บอกว่าตกใจและกังวลใจมาก
กลัวว่าลูกชายจะถูกดำเนินคดีแม่ไม่คิดอะไรหรอกตอนนั้นน่ะ
วินาทีนั้นตำรวจบอกให้ทำอะไรก็ทำหมดอยากช่วยลูก
เสียค่าปรับหมื่นห้ามีเงินติดตัวสองพันก็นู่น
ยืมเพื่อนหมื่นสามก็จ่ายไปให้ครบ แล้วแม่กลับบ้านค่ะ
แล้วแม่ก็ถามลูกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อืม
ลูกก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมดนะคะ ลูกชายบอกว่า
ไม่ได้สู้กับตำรวจแม้แต่นิดเดียวเลยนะยกมือไหว้ตำรวจด้วยซ้ำ
แต่ตำรวจกระทืบแล้วไม่ยอมหยุดกระทืบ
ลูกบอกแม่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะหนีแต่เหมือนกับคันเร่งรถจักรยานยนต์มันค้างด้วย
ตกใจด้วยไม่มีใบขับขี่ด้วยครับก็เลยหนีตำรวจ
แต่ถ้าตำรวจจะตั้งข้อหาไม่มีใบขับขี่หนีการจับกลุ่มเนี่ยไม่เป็นไร
คำถามคือข้อหาพยายามฆ่ามันมาได้ยังไง ลูกชายแม่ก็เลยบอกว่า
มันมีประเด็นเรื่องของข้อหาพบสารเสพติดในร่างกายนะ
คือตำรวจไม่ได้ตรวจร่างกายด้วยซ้ำไม่ได้ตรวจปัสสาวะด้วยซ้ำ
เนี่ยมีข้อหาสารเสพติดในร่างกายและอยู่ดีมีข้อหาพยายามฆ่าขึ้นมา
แม่เลยบอกว่าแม่กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วแม่ก็เลยตั้งคำถามจากคลิปคลิปนี้ในภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่แล้วเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทที่จ่ายค่าปรับไป
ทำไมไม่มีใบเสร็จทำไมให้โอนเงินเข้าบัญชีบัญชีใครก็ไม่รู้
ชื่อเป็นชื่อผู้หญิงด้วยนะคะ
ไม่ใช่อย่างที่เขาพูดก็เลยโทรยืมตังค์คนนู้นคนนี้
พอได้ยอดแล้วก็ถามเขาบอกว่า สองหมื่นเดี๋ยวไปคุยกับนายให้ว่าจะได้ไหม
เพิ่งดีใจนะเดี๋ยวกลับมา พอเขากลับมาเขาบอกหมื่นห้า
โอนไปน่ะเป็นชื่อผู้หญิง เราพอน้องกดยืนยันเสร็จแล้วน้องก็ยื่นให้ดูว่า
ผมโอนแล้วนะครับโอเคเขาก็เปิดกุญแจให้เขาก็มากัน
มาดูในภาพแล้วมันไม่ใช่เขาเขาถีบให้ล้มก่อนแล้วน้องก็ไม่ได้ตั้งใจหนี
เขาบอกแล้วว่าคันเร่งมันค้างตำรวจไม่ฟัง
แต่คันเร่งอะน้องอะมันค้างที่มันจะเวียนรถไงมันจะประคองรถแล้วมันจะเป็นวงกลมแล้วน้องก็ยืนขึ้น
เขาก็กดคอเข้าไป มาถึงบ้านแม่แม่มันไม่ได้เป็นอย่างที่นี่นะสารเสพติดก็ไม่มี
เดี๋ยวพอน้องถอดเสื้อนั่นแหละแม่เห็นแผลแต่ไม่ได้พาลูกไปหาหมอเพราะว่าไปถามว่า
ซาเรย์มันจะ เป็นพันอะแม่ไม่มีตังค์แม่ก็เลยโอ้รับไม่ได้
อยากวอนว่าเออใครก็ได้ดูที่ว่าตัดสินว่าเนี่ยตำรวจเมืองไทยเราจับกลุ่มแบบนี้เหรอแค่นั้นแหละ
นี่นะคะทีนี้ค่ะเมื่อช่วงเย็นคุณผู้ชมตำรวจสอนอสายไหม
ได้เชิญแม่และพี่สาวของผู้เสียหายไปคุยนะคะ
ก็มีสารวัตรที่เป็นเจ้าของคดีมีหัวหน้าชุดจับกลุ่มร่วมคุยด้วย
ก็คุยกันเป็นสักครึ่งชั่วโมงได้แต่นักข่าวก็เข้าไปไม่ได้อะนะ
อันนี้คือภาพจากด้านนอกคุยกันเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวฟังเสียงพี่สาวของผู้เสียหายนะคะ เขาได้ดูคลิปแล้วทางตำรวจก็บอกว่า
ความปลอดภัยเพราะว่าทางตำรวจเขายืนยันว่า
เขาจะ ประสานงานแล้วก็ดูแลเรื่องของพฤติ

ทีมข่าวของเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า
คือผู้เสียหายบอกว่าตำรวจคืนเงินให้
ซึ่งเป็นเงินประกันตัวนะคะไม่ใช่เงินค่าปรับ
ส่วนข้อหาต่างที่แจ้งความเอาไว้ค่ะ
ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงแล้ว
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าพฤติกรรมไหน
ไม่ได้เป็นความผิดของผู้เสียหายผู้ชายคนนี้
ตำรวจจะถอนถอนข้อหานั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

โดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดใช่ไหม

ไม่ได้ตรวจก่อนแต่ได้แจ้งข้อหาแล้ว
แล้วก็พยายามฆ่าเนี่ยเอ๊ะทำไมมันถึงขั้นนั้น
ต้องแจ้งกันหนักขนาดนี้เลยหรือ ครับ นะคะ คุณผู้ชม